เจ้าของบ้านโอ้โหแทบช็อก
งูตัวใหญ่เข้ามาเขมือบไก่ในบ้าน

มันเศร้าสะเทือนใจจริง ครับ
ศูนย์วิทยุกู้ภัยมูลนิธินะคะ
มุสลิมเบตงเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมา
แล้วคุณดู ตัวบักใหญ่ขนาดนี้

ขอความช่วยเหลือมาว่ามีงูตัวใหญ่
บุกเข้าไปกินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสาม หมู่ห้า
ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ครับ
เจ้าหน้าที่ค่ะส่องไฟไป
แล้วต้องใช้อุปกรณ์คุณดูอุปกรณ์นะ
ใช้อุปกรณ์เข้าไปจับงูแล้วยังไง

งูอะงูมันเต้นพันรอบเสาอะ

พี่ที่เขาไปจับงูก็คงจะยื่นช็อตยื่นแก้วเหล้าให้ละมั้ง
แล้วงูก็พันรอบเสาแล้วก็มีเพลง

เดี๋ยวพี่พันแบงค์ร้อยให้ แบงค์ห้าร้อยมา
แบงค์พันก็ดี

เจ้าหน้าที่ค่ะเขาใช้เวลาจับงูตัวนี้สิบห้านาที

อมงูเหลือมงูเหลือมน้ำหนักยี่สิบสองกิโลกรัม
ยาวประมาณสักสี่เมตรได้คุณ
เจ้าหน้าที่ก็จับแล้วก็เอาใส่ถุงกระสอบ

เจ้าของบ้านก็คือคุณอีซอสะอุนะคะ

ไก่ที่เลี้ยงไว้หายไปห้าตัว
เหลืออยู่สองตัวคาดว่ายังไงอะ
งูนั่นแหละกินไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โหนะใช่ไหม ตัวมันใหญ่ ขนาดนี้คุณดูพุงมันดิ
มันกินไปละห้าตัว หมดแล้วอะ

แล้วคุณดูดิสังเกตลำตัวงูมันเป็นป้อง

เสียใจกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ
ไก่เสียชีวิตไปทั้งหมดห้าศพ
แต่หาหลักฐานไม่เจอนะน่าจะย่อยไปหมดแล้ว
ทำลายหลักฐานเป็นที่เรียบร้อย